ทีนี้คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักหน่อย
อันนี้จะออกจาก จะออกจากพี่บุ๊คที่ผมเคารพรักแล้วใช่ไหม พี่ๆของพวกเรา

เดี๋ยวจะพาไปดูอีกพี่หนึ่งอีกหลายพี่เลยแหละ
พี่เสิร์ชพี่พงศ์พี่แหววครอบครัวของเราเอง
ดอมดอมเลือกคนหนึ่ง น้ำแข็งเอาพี่เสิร์ชก่อนเดี๋ยวให้ดอมเดี๋ยวให้ดอมพี่พงษ์และของพี่เบิร์ตพี่แหวว เอาพี่เสิร์ชก่อน โอเคโอเค

พี่ประเสริฐตานวานค่ะ อายุ ห้าสิบสอง ปี โอ้โห เลข โอ้โห พี่เสริฐ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงวด โอ้โหกี่ใบนั่นน่ะ
ที่แล้วหรืองวดนี้งวดนี้สิน้องน้ำแข็งพี่จะบอกว่า
พี่ซื้อสองใบนะเป็นรางวัลที่หนึ่งและมีเลขอื่นๆอีกสี่สิบสามใบ พี่พี่ซื้อทั้งหมดสี่สิบห้าใบ ปกตินะพี่อะไม่ค่อยได้ซื้อ โอ้โห
แบบนี้เอางี้พี่กลับมาอยู่ไทยกลับมาอยู่ไทยได้
ไม่นานสามอาทิตย์ได้ คือพี่เป็นช่างเชื่อมทำงานอยู่ที่แอฟริกาใต้ ไปไหนมา อ๋อขายพวกมันเชื่อม ขายพวกอะไรแบบนี้ เออหวานๆ
เป็นช่างไม่ได้ขายเกี่ยวกับพวกมันเชื่อม พี่เสิร์ชพี่เสิร์ชบอกว่าพี่เพิ่งกลับมาเยี่ยมบ้านในสามอาทิตย์แล้วพี่ได้ ไม่รู้บอกช่างเชื่อม
คมาจากไหนรู้ไหมได้มาจากหลานชายขวบนึงหลาน
ลอตเตอรี่เก่าอะขาดครึ่งเอามาให้พี่แล้วก็มองเห็นว่าเลขท้ายแปดเจ็ดสอง แล้วพอไปเจอแผงลอตเตอรี่อ้า อืม
ใบแล้วเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบพี่ พี่แล้วอีกสี่สิบสามใบพี่เช็คยังอะอ๋ออีกสี่สิบสามใบเหรอพี่ถูกเลขห้าหนึ่งเก้าอีกหนึ่งใบ เออ โอ้
โอ้โหอะไรจะดวงดีดวงเฮงขนาดนี้

เหมือนจะมีรูปตอนไปขี่ช้างที่แอฟริกากับพี่เสิร์ชเขาด้วย

นี่เห็นไหมขนาดชื่อสมพงศ์กับนัทพงศ์

โอเค เอามาพี่พงษ์ครับพี่สมพงษ์อยู่ที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ครับ
อายุห้าสิบเก้าปีแกขายพวกอะไร
ก็ซื้อลอตเตอรี่นะจากแอปเป่าตัง
มาจากทะเบียนรถกระบะครับสี่แปดเจ็ดสองนี่

ก่อนหน้านี้ซื้อซื้อรถมาสามปีก็ตามซื้อรถไอ้ไม่ใช่ตามซื้อรถตามซื้อ ลอตเตอรี่ ตามทะเบียนรถมา เลขเออ เออ โอเค
ลอดทุกงวดนะ ท้อแล้วแต่มาโชคดีงวดนี้นี่แหละรับไปเต็มๆรางวัลที่หนึ่งด้วยครับสิบสองล้านบาท ครับ
พี่สมพงศ์ก็เอามือถือไปเปิดแอปเป่าตังค์ให้ตำรวจสพสูงเม่นเนี่ย
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลัก ฐานด้วย ค่ะ
ซึ่งจริงแล้วถ้าถูกรางวัลในเป๋าตังค์คือมันเป็นหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วครับ

อ่าพี่แหวว ป้าแหววป้าแหววป้าแหววบุญทาครับ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหนึ่งฉบับก็
ก็หรูแล้วครับหกล้านบาท
แหววบอกนะไปเจอแผงลอตเตอรี่นะครับ
ที่หน้าตลาดสดบ้านปากกองนะ

แต่ขอแบ่งแม่ค้าแม่ค้าขอฉบับเดียวนะ
ก็เอามาเสี่ยงเสี่ยงโชคมาจากเลขรถ
ทะเบียนรถจักรยานยนต์เจ็ดสองคันที่ใช้ประจำนั่นแหละ
นะครับแล้วไม่ใช่แค่รางวัลที่หนึ่งนะ

นะครับถูกเลขท้ายสามตัวอีก
โอ้โหโชคดีจริงจริงสองศูนย์สอง

เงินที่ได้มานะครับจะเอามาสร้างบ้าน
นะครับเพราะว่าตอนนี้เช่าเขาอยู่
แล้วจะทำบุญด้วยเอาสร้างบ้าน

ส่วนที่เหลือค่อยว่าเรื่องทำบุญนะ

ครับ อันนี้คือบรรดาบุคคลทั่วไปอืม

คนดังก็มีเหมือนกันคุณผู้ชมที่ถูกรางวัล

แต่นี่คนดังครับหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลครับ

เห็นท่านบอกว่าอุตส่าห์หนีความวุ่นวายที่กรุงเทพ

แต่ก็ถูกรางวัลเลขหน้าสามตัวสี่ใบนี่ฮะ
แล้วก็เลขท้ายสองตัวสองใบ
วงเล็บไว้ว่าว่าที่นายกพิธา

สรุปก็คือถูกรางวัลเลขหน้าสามตัว

อีกสองใบรวมเป็นเงินเนี่ยหมื่นสองพันบาท
เลขท้ายสามศูนย์ก็ถูกอีกสองใบ

เนี่ย หมื่นหกครับ
พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยครับก็โพสต์รูป
ยิ้มแฉ่งแสดงว่า ถูกกันสิแบบนี้ ค่ะ นี่ไง

มีข้อความว่าถูกอยู่ตามวันเกิดตัวเองอ๋อ

แต่ไม่รู้พี่มนต์สินนี่ลงทุนไปรอบนี้เท่าไหร่นะฮะ อ่า